อิตาลีแท้ก็มี ไทยแบบแท้ก็มีเสิร์ฟเหมือนกันผสมผสานก็มีเช่นเดียวกัน มีครับ

วันนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีครับมีเมนูเส้นอะไรอยากจะแนะนำให้เราครับ

ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมจะได้เจอเชฟที่เป็นคนคิดค้นเมนูด้วยใช่ไหม

ถ้ารายการอื่นเขาคงไม่บุกเข้าไปพูดคุยกันถึงในครัวกันหรอกค่ะ

เลยต้องล้วงลึกทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเมนูเส้น
เพื่อเอาความรู้และที่มาเกี่ยวกับความอร่อยมาฝากกัน
และต่อจากนี้ไปเราจะเข้าไปเจอเชฟใหญ่ที่รอโชว์ฝีมือปรุงสปาเกตตี้ให้เราได้ทานกันค่ะ

อย่างนี้ต้องลวกกี่นาทีครับถึงจะอาเดนเจ้ครับ?

ความมันสูงนะครับผมแล้วอะไรครับ

แม่บ้านเลยครับแล้วก็จะเป็นพริกตัวโอริโอนี่คือความหมายจะออกรสชาติจะ
เผ็ดนิดนึงสไตล์ของอิตาลีก็คือ

ก็หอมหอมใหญ่หอมแดง
ครับผม แล้วก็จะเน้นสีสันด้วยแบล็คโอลีฟ
แล้วก็โหระพาคือกลิ่นของโหระพาจะเป็นโหระพาอิตาเลียนก็

อ๋อมีนิดนึงใช่ไหม ในตรงนี้มีอะไรบ้าง ใช่ครับ

ว่าทำยังไงให้ผัดแล้วมันแห้งอร่อยเนี่ยทำยังไง
โอเคครับขั้นแรกก็จะต้องทำเบคอนให้ได้ก่อน
คือจะต้องให้ มีกลิ่นของเบคอนคือน้ำมัน
เบคอนจะต้องเป็นออกสีบราวนิดนึง

เพื่อจะได้ความหอม ก็ผัดเบคอน
ก่อนนะฮะให้เอาน้ำมันมันออกมาด้วยความร้อน
ครับผม อ๋อในเชฟนี่เป็นเชฟมากี่ปีแล้วครับ อ๋อ

ปีแล้วเหรอ อายุเท่าไหร่เนี่ย สามสิบหกเป็นอายุตั้งแต่สิบหกนี่นะ ครับผม สามสิบหกครับ
ก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆครับ เหรอ

โอ้โหสิบหกขวบนี่เริ่มทำงานแล้ว ครับ
แล้วอะไรทำให้เราหลงไหลในการทำอาหาร
เป็นคนชอบ ในการทำประกอบอาหารโดยตรงอยู่แล้ว
ก็คืออาศัยช่วงที่ว่าเวลาที่ว่าพ่อแม่ไม่อยู่อะไร
ก็จะต้องทำอาหารกินด้วยอะไรด้วยครับ
ตอนนี้ เบคอนก็เริ่มออกเป็นสีแล้วนะครับผมน้ำมันเริ่มออกแล้วครับ
กลิ่นเบคอนนี่หอมจริง

พอกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วก็จะตามด้วยหอมหอมใหญ่กับหอมแดงนะครับ

ตอนนี้แค่กลิ่นเบคอนกับกลิ่นกระเทียมนี่ก็หอมเตะจมูกแล้วเนอะ

หมดเลยโอ้โหไม่ห่วงเลย ให้เครื่องเยอะจริงจริง
พอกลิ่นหอมของกลิ่นกระเทียมกลิ่นเบคอนเอ็นโชวี่ผสมกลมรวมกันเนี่ยมันก็มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของพิเศษเหมือนกันนะครับเนี่ย

พริกนี่แหละน้ำมันพริกนี่แหละนะฮะ

ใส่ไปหน่อยอ่าอุ้ยหอมขึ้นมาเลยอะมันดึงกลิ่นดึงสีขึ้นมาเลย
เส้นเส้นนั่นแหละมาเลยใส่เข้าไปเลย ต้องคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะ ใช่ครับ
แล้วก็ต่อปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยปรุงรสด้วยเกลือ

ท้ายด้วยพาเมซานชีสนะครับ พาเมซานชีสนะครับใส่เข้าไปเลย
เป็นการทานเมนูเส้นในสถานที่สุดเอ็กครูซีฟทั้งที
จะมีเมนูอะไรให้เชฟช่วยแนะนำกันแล้วกันค่ะ

ใช่ครับผมเดี๋ยวมีสองเมนูเชฟจะเป็นคน ใช่ครับ

สวัสดีครับเชฟเจอกันอีกแล้วอันนี้สองเมนูคือเมนูอะไรครับเชฟครับ

ผัดเครื่องเทศกับแซลมอนก่อนแล้วก็ใส่ เส้นสปาเกตตี้ ต่อด้วยวิปปิ้งครีมครับ ครับผม อืม

เมนูนี้จะเป็นสปาเกตตี้ปลาสลิดครับผม
รสชาติจะคล้ายอะไรเผ็ดหอมหอมอย่างเงี้หรอ

เอาละครับขอบคุณเชฟมากเลยครับผมขอบคุณครับ

เอาเลยครับ จะเริ่มจากตัวไหนกันเนี่ยตัวนี้แล้วกันพระเอก

นี่นะฮะอืมหอม
ตัวนี้ก็ออกสไตล์อิตาเลียนแท้ๆนะครับ มีพริกแห้ง อืม
ซึ่งผมว่าคนที่ชอบทานอาหารอิตาลีก็จะเจอเมนูนี้บ่อย

ซึ่งเส้นนี้ก็ลวกกำลังดีนะครับแล้วผัดได้ดีมากนะครับ
ไม่เละแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะครับผม
รสชาติรวมก็จะออกหอมเครื่องสมุนไพรที่ผัดผสมรวมกันตรงนี้นะฮะ
เค็มนิดของตัวเบคอน

ซึ่งส่วนใหญ่อาหารของอิตาลีเนี่ยก็จะไม่ได้ปรุงแต่งรสชาติอะไรมากมาย ใช่ครับ
ให้รสชาติของวัตถุดิบเป็นรสชาติหลักนะครับผม
มาเมนูนี้ดีกว่านะครับ ตรงนี้ ผสมผสานความเป็นไทยครับปลาสลิด ปลาสลิดนะฮะ
แล้วมีรสชาติเผ็ดแต่ว่าจะเผ็ดต่างจากจานนี้นิดนึงนะครับนี่เป็นเผ็ดแบบไทยๆ
อันนั้นเผ็ดพริกแห้งนี่เผ็ดพริกสดเลยใช่ครับสดเลยอ่าอืมแค่กลิ่นก็ได้กลิ่นของพริกแล้วนะมีความหอมนะฮะ
เผ็ดเลยล่ะ ครับ สำหรับคนที่ชอบรสชาติจัดจ้านแล้วก็ชอบอิตาลีแต่ว่ายังอยากทานอาหารไทยอยู่นะครับผสมผสานกันไป
จิ้มปลาสลิดกรอบนุ่มกำลังดีนะครับครับผมแล้วก็ไม่เค็มจนเกินไปใช่

จะมีความหอมความเผ็ดความร้อนของไทยนะครับผม

ก็คือตัวนี้สามารถที่จะให้เด็กทานได้ด้วย
นะครับ แล้วก็ใส่ตัวปลาแซลมอนเข้าไปเพิ่ม คุณค่าทางอาหารเข้าไปอีก
เมนูนี้จะหอมหอมชีส หอมตัวซอสนะครับ ใช่ครับ ครีมซอส
จะมีความเปรี้ยวนิดนิดอืม ก็มีสีสันของปลาแซลมอนมาตัด
ให้ดูหน้าตาน่าทานมากขึ้นครับ ซึ่งโดยรวมแล้วอาหารก็
ถ้าอิตาเลียนก็จะแท้ไปเลยครับผมแล้วก็ความเป็นไทยก็จะมีความเป็นไทยในที่โดดเด่นขึ้นมาเลย
ครับแต่ว่าคือช่วงเช้าก็บริการอาหารเช้านะครับเผื่อถ้าเกิดลูกค้า เอ่ออยากแวะมานั่งทานอาหารเช้า
แล้วก็ชมบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับลมเย็นๆก็มีอาหารเช้าบริการครับ
ตั้งแต่หลัง สิบเอ็ด โมงเป็นต้นไป เริ่มบริหารบริการอาหารกลางวัน จนถึงดึกเลย ครับ อ๋อ ถึงดึกเลย
นะครับผมก็เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดอยู่แล้วเนอะ สำหรับ ครับผม
ทอสคาน่าเองเนี่ยมีทั้งหมดกี่ร้านอาหารตอนนี้นะ ทอสคาน่าตอนนี้ก็
นอกจากคลับลาโก้แล้วก็จะมีคาเฟ่เดโมซิโอ
ซึ่งเป็นร้านอาหารอิตาเลียนแท้ๆเลยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็น
ครับตั้งแต่หลัง๑๑โมงมันต้นไปเริ่มบริการอาหารกลางวันจนถึงลึกเลย

ครับด้านหน้าโครงการนะครับเข้ามาประมาณไม่ถึง

ซึ่งบริเวณนั้นก็จะมีร้านร้านกาแฟชื่อ

ได้ครับคือถ้าเกิดจะเข้ามาตีกอล์ฟเล่นกอล์ฟอย่างเดียวก็ได้นะครับ
ว่าจะเข้ามาพักโรงแรมนะครับก็คือสามารถเข้ามาได้
คือไม่ได้ไม่ได้เป็นโครงการปิดนะครับอ่า
ซึ่งนักท่องเที่ยวจะมาทานอาหารเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้เช่นกัน
ทั้งสองร้านอาหารตามเวลาเปิดปิด

ได้หมดทั้งหมดเขาก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม

ก็วิ่งเส้นมิตรภาพนะครับ
แล้วก็เส้นมิตรภาพจะมีป้ายบอกนะครับว่าจะทางเข้าเขาใหญ่

วันนี้ต้องขอบคุณคุณแจ็คมากนะครับผม ยินดีครับ สวัสดีครับ
เรียกว่าอิ่มตาและอิ่มท้องในเวลาเดียวกันจริงค่ะ
สำหรับใครที่ยังติดลมเที่ยวเขาใหญ่รับอากาศดีๆในช่วงต้นปีกันอยู่
ก็ไปตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องกันดูนะคะรับรองว่าหลงเลิฟกันแน่นอน
ส่วนสัปดาห์หน้าจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวที่จังหวัดสระบุรี
มีทั้งบะหมี่เกี้ยวกับเกี้ยวกรอบร้อยปี
เตี๋ยวเป็ดตุ๋นเจ้าแรกในอำเภอพระพุทธบาท
และสปาเกตตี้โฮเมดในบ้านสวน
อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะ